ราวของสีสันการแข่งขันนะครับก็คงจะไม่เว้นขอบสนามต่างนะครับ
ก็จะมีสีสันการเชียร์จากทั้งบรรดาคนดูแล้วก็บรรดาเพื่อนทีมงานนักกีฬารวมถึงสตาร์ฟโค้ด
วันนี้ไปดูอีสานขอบสนามที่สนามมวยกันครับ
แฟนกีฬามวยที่เคยไปสัมผัสบรรยากาศในสนามมวย
Acting กินขาดขนาดนี้เรียกรอยยิ้มจากคนที่พบเห็นได้ไม่ยาก
พี่เขาบอกว่ามันออกมาแบบธรรมชาติ
นอกจากนี้ยังถือเป็นการส่งสัญญาณ

บางครั้งมันการออก action action บางครั้งมันไม่รู้ตัวครับ

คุณต้องให้นักมวยเขารู้ว่าคุณต้องทำอย่างนี้นะ

ต้องสั่งคือบางครั้งมวยนี่มันหูตึงครับมันหูตึงครับ
สั่งบางทีเราเขาเขาไม่ได้ยินเสียงหรือ action จากเราหรือ action จากเรา
เขาทำไงเดินเดินเดินเดินเข้ามาบอก

เขาจะมอง eye contact ปั๊บ
มาต้องสู้ต้องเดินต้องเดินนะต้องใส่อย่างนี้ครับ

นักมวยมีเรื่องครับ

ผมแนะนำเลยให้ไปลองสัมผัสดู

และความสะใจในการเชียร์มวยอย่างแน่นอน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน